หนี้เฉลี่ยของคนไทยตอนนี้ที่แบกรับ

ตัวเลขเกือบ หกแสน บาทต่อครอบครัวนะฮะ

อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
เปิดเผยผลการสำรวจสถานภาพหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยปีนี้
พบว่าคนไทยมีหนี้ครัวเรือนเฉลี่ย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อครัวเรือน
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า
สูงสุดตั้งแต่ทำสำรวจมาในรอบ สิบห้า ปีเลยครับ
และจำนวนนี้ถ้าแบ่งดูไส้ในเนี่ยเป็นหนี้ในระบบ
ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือหนี้นอกระบบ
เป็นการก่อนหนี้เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
และแนวโน้มมีโอกาสจะสูงขึ้นอีกนะครับ

และวงเงินในการก่อหนี้น่าจะสูงสุดในช่วงปี สองพันห้า
ต่อให้มีเลือกตั้งแล้วแต่ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนั้น

ประชาชนต้องเผชิญกับค่าครองชีพสูงรายได้ที่น้อย
ไปจนถึงต้นปีหน้านี่คือเจาะปัญหาหนี้ครัวเรือน
ส่วนท่านนี้ครับคุณสนั่นอังอุบลกุล
ประธานหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
บอกว่าช่วงหยุดยาว หก วันเนี่ย
จริงแล้วส่งผลดีต่อเศรษฐกิจนะ
คาดว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านบาท
เพราะก็ถือว่ายังคงอยู่ในต้นทุนที่บริหารจัดการได้
แต่ฝากหน่อยเถอะในครั้งต่อไปถ้าจะประกาศวันหยุดยาว
น่าจะประกาศหรือสื่อสารแจ้งล่วงหน้าสักระยะหน่อย
จะยิ่งดีกว่านี้ เพราะผู้ประกอบการจะได้วางแผนการดำเนินธุรกิจให้มีความเหมาะสม
ส่วนประชาชนเองก็จะได้วางแผนการเดินทางและการท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันนะครับ